ไปดูปฏิบัติการเรื่องของการกวาดล้างตรวจจับเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมายกันหน่อยนะฮะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองไปบุกจับตู้คีบตุ๊กตาที่ผิดกฎหมายได้ที่ปฐุมธานีครับ
ส่วนที่หนองคายก็บุกไปจับเจ้ามือหวยหุ้นพร้อมกับโพยจำนวนมากครับ
ไปเริ่มดูกันที่เรื่องของโพยหวยหุ้นกันก่อนนะฮะเขาจับได้พร้อมกับเป็นเครื่องคิดเลขสามเครื่องนะครับ
แล้วก็เงินสดอีกเกือบหกพันบาทครับเป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ชุดจัดระเบียบสังคมจังหวัดน้องคายเข้าไปตรวจยึดได้
หลังเข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลมีชัยอำเภอเมืองเมื่อวานนี้
พร้อมทั้งจับกลุ่มนางกันนิกาศรีวรสาเป็นเจ้ามือหวยหุ้นอายุ สามสิบ ปี
แล้วก็ยังไปยึดตู้สล็อตแมชชินหนึ่งตู้ที่อยู่ภายในบ้านด้วย
คำถามคือหวยหุ้นคืออะไรมันคือการพนันอย่างหนึ่งคุณผู้ชม
เขาจะเล่นกันแบบถี่มากกว่าหวยทั่วไป

ทุกวันเพราะว่าเขาจะไปดูจุดทศนิยม
ตำแหน่งของการพักตลาดหุ้นในแต่ละรอบ

ถูกต้องสมมุติเซตปิดไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด จุด
เขาจะเอาสี่เจ็ดมาอันนั้นคือหวยสองตัวที่เขาซื้อกัน

มันเป็นการพนันแล้วมันก็เล่นได้ถี่
เล่นได้หลายครั้งต่อเดือนแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูงมากเหมือนกันนะ

ตอนนี้คนต่างจังหวัดเขาเล่นกันเยอะมาก นะครับ ใช่ค่ะ
ได้อีกสองตู้จากบ้านเช่าในพื้นที่หมู่๘
ตำบลมีชัยแล้วก็หมู่ห้าของตำบลหนองกอมเกาะ
แต่ก็ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของแล้วก็ไม่มีผู้เล่น
ก็นำของกลางทั้งหมดไปไว้ที่โรงพัก
ส่วนทางด้านของนางกันนิกาเจ้ามือหวยก็ถูกส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ส่วนที่ปฐุมธานีที่อำเภอครองหลวง
ปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กว่าห้าสิบนาย
บุกเข้าไปจับตู้คีบตุ๊กตาผิดกฎหมาย

อย่างถูกต้องไอ้ที่เราเห็นตามห้างเขาขอแล้ว
มีการขออนุญาตไปตรงไปตั้งอันนั้นถูกต้อง
แต่อันนี้เขาทำเหมือนเป็นตู้เถื่อนขึ้นมาแล้วก็ไปตั้งให้บริการให้คนไปไปคีบนะครับ
ในพื้นที่ที่ถูกจับนั้นมีสองจุดด้วยกันคือที่บริเวณห้างสรรพสินค้าแล้วก็ในศูนย์อาหาร
ก็ยึดมาได้ ยี่สิบสี่ ตู้พร้อมกับจับกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งรับเป็นผู้ดูแล
มีสองคนก็คือนายพิสิทธิ์แก้วงามอายุสี่สิบสองปีแล้วก็เยาวชนหญิงอีกหนึ่งคน
ซึ่งจะเร่งติดตามเจ้าของตู้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เบื้องต้นถามว่าผิดข้อหาอะไร
มันมีข้อหาตามพระราชบัญญัติการพนัน
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันตู้คีบตุ๊กตา
ส่วนข้อหาอื่นก็จะพิจารณาดูว่าไอ้ตู้คีบอันนี้
มันเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำเข้ามาหรือเปล่า
คือไม่ได้นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายแหละ

ตอนนี้เรื่องของหวยหุ้นนี่ระบาดเยอะนะ ใช่ค่ะต่างจังหวัดเนี่ยเยอะเลยแล้วเล่นกันทุกวันไป
ยึดโยงกับเรื่องของการเปิดปิดตลาดหลักทรัพย์ไง ใช่ เพราะเขาเปิดทุกวันปิดทุกวันอยู่แล้ว คือเราก็เอาตัวเลขหลังสองตัวท้าย เออฉันรู้เลยนะ แทงหนึ่งบาท ได้หกสิบบาท

คือเอาจริงอะไรที่เป็นตัวเลขคนไทยก็หยิบจับมาได้หมดเลย